สนับสนุนโดยลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี
อีซูซุ มิวเอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นใหญ่โตมโหระทึกคุณผู้ชมตอนนี้พิธีกรเพ้อมากเลย

เดี๋ยวจัดให้เอาที่แขกรับเชิญก่อน

จริงต้องบอกก่อนว่าพี่สาวไม่มีชื่อเล่นค่ะชื่อชื่อธนวัล
แล้วเวลาคนไปไหนมาไหนเขาก็เรียกว่าน้องวัน
แล้วพอเจ๊ วันเนี่ยเขาห่างจากคนที่สองเนี่ยประมาณเจ็ดปีแปดปีอ๋ อ
เขาก็เลยบอกว่าเขาชื่อวานน้องชื่อทูดีไหม

เรามาดูที่พื้นดวงกันเลยพ่อหมอจ๋าเชิญครับ
เกิดวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมอาทิตย์กำเนิดอยู่ราศีตุล ค่ะ
แต่โฟไม่ได้เกิดตอนหกโมงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น

ลักษณะจุดเกิดก็เลยเลื่อนไปอยู่ราศีพิจิก
เวลาอ่านหนังสือหรือดูนิตยสารต่างดูตามโซเชียล

ใช่ไหมครับแต่ดูละเอียดอย่างนี้แบบเจาะลึกทะลุทะลุทะลวงเนี่ยก็ต้องดูลัคนาราศีพิจิก
เพราะฉะนั้นโฟเป็นคนลักษณะราศีพิจิกษ์
ราศีเดียวกับพี่ พี่เบิร์ต
พี่เบิร์ต พี่ม้า เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง มาก
เป็นคนมีความลึกลับซับซ้อน
แล้วบอกเนี่ยไอ้ที่ไปศักดิ์เนี่ยแฟชั่นจริงแล้วก็ชอบของเล่นลับลึกลับ
สิ่งที่ค้นหาตัวเองก็จะเป็นคนแบบนั้นด้วยนะ
เวลาที่บ้านเมืองมันไม่ได้เกิดสงคราม

เกิดอะไรขึ้นคะ เจนี่คือแม่หมอตัวจริงเลย มีทั้งสรรพสิ่งทั้งของทั้งโอ้โหเนี่ยคือ
ธรรมดาเหมือนกัน ดูเดี๋ยวก่อนในระหว่างที่เราสัมภาษณ์คุณแม่หัวเราะถูกใจใหญ่เลยดูสิเออ แม่นี่เรื่องจริง ใช่ไหม คุณแม่อย่าบอกนะ คะว่าที่ ที่บ้านมีเป็นเป็นต้นว่านเลยนะคะ นั่นไงนั่นไงยักหน้า จริง เหรอ คุณแม่คุณแม่น่ะชอบค่ะแต่ตัวหนูเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย

คือเทพประจำตัวโฟนเป็นเทพผู้ชาย
เคยได้ไหมผู้หญิงมาจากผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์
แต่หนูเป็นผู้หญิงแต่หนูมีเทพประจำตัวคือดาวอังคาร ตามลัคนาราศีเกิดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงแม้หนูจะเกิดวันเสาร์ ก็เป็นวันดุอยู่แล้วและยังเกิดลัคนารา ค่ะ ค่ะ
พิจิกดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารจึงมีนิสัยซุกซนในวัยเด็กเหมือนผู้ชายเป็นคนชอบเล่นอะไรเหมือนผู้ชาย

เพราะดาวประจำตัวดาวอังคารเป็นมหาอุด
ใจจริงเป็นคนใจเด็ดใจกล้าเด็ดเดี่ยว
ดาวเสากลุ่มจุดเกิดเป็นคนนิ่งสงบ
คุณคิดไต่ตรองระวังจ้องเอาคืน
คือเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะจะบอกให้
มีดาวพุทธิวกุมจุดเกิดเป็นคนหัวปฏิวัติ
หัวดื้อหัวรัดแบบสุดเป็นคนที่คิดเปลี่ยนแปลง
ฟังจากแม่ดีกว่า ลักษณะเขาเหมือนกับเป็นคนนิ่งๆเฉย
แต่ลึกๆเนี่ย อืมเอาคืนแน่นอน โอ้ย

ที่บ้านเต็มเลย แม่เยอะมากของแม่ เออคือไม่ใช่ของลูกอย่างเดียวของคุณแม่นี่
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ของลูกอีกครึ่งหนึ่ง เป็นคน
ที่คือปกตินะถ้าในทางโหรศาสตร์เนี่ย

เมื่อผูกดวงออกในทางโหรศาสตร์แบบลึกแล้ว
ตนุสหัชชะเนี่ยตนุสหัชชะก็แปลว่า
เป็นคนที่รักการเดินทางการติดต่อ

แต่อันนี้มีข้อยกเว้นนะ
ตนุสหัชชะในดวงชะตานี้
แต่มีดาวเสาเจ้าเรือนสัชชะมากุมจุดเกิด

คือคิดแล้วมันหยุดที่ความคิดมันไม่ได้ไป
สองไปแล้วมันจะห้องน้ำสะอาดไหม
สะดวกไหมปลอดภัยหรือไม่นู่นนี่

สองเพื่อนรักนะเป็นคนรักเพื่อนรักด้วยใจจิตวิญญาณ
เหมือนอยากจะคบไว้จนกระทั่งแก่ตายจากกันดูแล้ว
แต่เพื่อน เลว
เออนะไม่จริงใจให้ไปแล้วทำไมเป็นงี้นู่นนี่นั่น
เลิกคบเลยกลายเป็นแทนที่จะมีเพื่อนมากกลับมีเพื่อนน้อย

ไอ้ที่ฉันเคยผูกพันเคยตามร่วมชาติร่วมพบเคยดีต่อกันมา
มันไปเกิดที่ไหนกันหมดวะเนี่ยหรือเกิดไม่ทันฉัน

แต่เริ่มมาเป็นนักร้อง เริ่มในวงการบันเทิงเริ่มจากอะไรก่อน ค่ะ
ก็มีโมเดลลิ่งค่ะติดต่อมาแล้วก็เริ่มจากถ่ายโฆษณามาก่อนค่ะ
ถ่ายโฆษณาเสร็จปุ๊บก็ตามลำดับเลยได้มาถ่าย

ไปแคสงานแรกก็แบบ หนูเหนื่อยมาก
เพราะหนูไม่แต่งตัวโป๊ะค่ะไม่ใส่สายเดี่ยวไม่ใส่เกาะอกไม่ใส่กางเกงขาสั้น
ในดวงเนี่ยเป็นคน
นะทั้งที่ภาพ ลักษณ์ของหนูคือใส่กางเกงสั้นคือ ไม่ใส่
ใช่ค่ะหนูไม่ใส่เกาะอกไม่ใส่เอวลอยไม่ใส่อะไรเลย
เขาก็บอกว่าน้องคะจะโฆษณาผิวเนี่ยมันต้องเผยผิวเยอะนะคะ
หนูก็งั้นหนูไม่เอา งั้นหนูไม่ถ่าย
คืออะไรที่เปิดนิดเปิดหน่อยไม่เอาเลย
เอาเลยค่ะจนคุณแม่บอกว่างั้นเลิกไปเถอะ
ถ้าเกิดโฟมไม่ใส่เลยอะไม่ใส่อย่างนี้เลยมันไม่ได้งานนะ
แล้วดวงอะไรล่ะด้วยความที่ตัวเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแบบ พร้อมสำหรับงานในในวงการบันเทิง
แล้วดวงอะไรพาเข้ามาในวงการบันเทิง
ในดวงชะตานี้เช่นคือเอาง่ายนะดวงนี้เนี่ยไม่รู้จักนี่คือเดโฟนะ
ดวงนี้คือเกิดมาเพื่อดังดวงนี้เกิดมาเพื่อมีทำให้คนมีความสุข
คือถ้าเขารู้ว่าคุณค่าในความเป็นตัวตนเนี่ยตัวตนทั้งหนึ่งคนเนี่ย
อาจจะสร้างบุญ ด้วยการไปตักบาทด้วยการไปทำอะไรก็ตามที่เป็นบุญ
อย่างคนนี้สร้างบุญด้วยการที่ทำให้คนมีความสุขเมื่อได้เห็นเขา
ได้พูดอะไรได้ทำอะไรได้มีสิ่งของอะไร
เพราะไอ้คนนี้คือเป็นคนที่เคี่ยวควบคุมคุณภาพจริงจัง
และที่สำคัญคือแม่ยุ คือว่าคือในดวงชะตานี้พระจันทร์เป็นสุภะ
แปลว่าแม่ยุแม่ส่งเสริมเออลูกเอาเถอะ
แล้วนี่บอกว่าขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจ ขี้เกียจคือแค่ยังไม่รู้รายละเอียด
แล้วอาจจะอยากปฏิเสธแต่จริงแล้วเป็นคนขยัน
คือในความขยันของคนคนหนึ่งเนี่ยนะดูจากในดวงเนี่ยรู้เลยว่า
ขยันค่ะอาจจะไม่อาจจะไม่จริงเพราะความขยันมันมีขั้นลำดับ
ขยันแค่เกษตรคือดาวได้ตำแหน่งเกษตรขยันแค่มหาจักร
ขยันเฉพาะชั่วคราวในบางตอนเพราะเหตุกดดันขยันมหาอุดขยันมาก
แต่เข้าวงการนี้จริงเนี่ย ตัวเองก็ไม่คิดอยากจะเข้า
แต่แม่อย่างที่พ่อหมอรักบอกแม่อีกแล้วเหรอฮะ คุณแม่ใช่ค่ะ เออแม่ลองขยายความนี้
แม่เป็นคนชอบอยู่แล้วเรื่องการแสดงแต่ แม่เนี่ย ไม่ได้ไง อยากเป็นดาราไง
แหมถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันจะเล่นเองเลยนะแม่บอก
เดี๋ยวแม่ผมถามหน่อยคือยายเนี่ยขยันมากจนทั้งมีเรื่องโรคจิตบางอย่าง
เช่นเก็บผ้าแล้วพับอีกดูของแล้วเออไม่แน่ใจกลับไปดูอีก
คือมันอะไรมันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันมีที่เขาทำแล้วทำซ้ำทำอีกเนี่ย
คือเขาถ้าวันไหนไม่มีงานนะเขาจะหงุดหงิด
เขาจะหงุดหงิดว่าวันนี้มันขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันว่างอย่างนี้อะไร
เขาจะต้องหาอะไรทำให้ได้อะ เขาเป็นคน จะว่าขยัน อืม
ก็ไม่เชิงจะว่าขี้เกียจก็ไม่ใช่แต่ถ้ามันเป็นช่วงจังหวะ
บางครั้งนี่เขาอยากจะทำอะไรของเขาตลอดอะ
ดาวเสาแปลว่าโบราณที่ไม่ใช่คำคลึนะมันอธิบายไม่ถูก
แต่โฟเป็นคนรุ่นใหม่นะซึ่งจะพูดถึงยุควัยก็ต่างจากอาจารย์มาก
หมายถึงว่าวัยนี้มันน่าจะไม่ได้รับอารมณ์แบบนี้แล้วอารมณ์โบราณ
ก็เป็นคนที่ยังมีความเป็นคนมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในความเป็นตัว
ถ้าสมมุติไม่ได้สัมภาษณ์รายการนี้
เราจะ ไม่ เคยเจอน้องตั้งแต่ออกอัลบั้มชุดแรก ก็จะ ไม่รู้ ใช่ค่ะ

และทุกอัลบั้มเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง

มันก็จะมีวิ้งวิ้งมีน้อยน้อย

แล้วก็เห็นหน้าตาแค่นั้นแค่คือ

ใช่แต่อีกมุมนึงพอทุกครั้งที่ใส่ก็จะแบบ เฮ้ยทำไมต้องสั้นขนาดนี้ ใช่ค่ะหนูจะแบบ
ดึงลงมาหน่อยไม่ได้ทำไมต้อง พอห้าสี่สามสองปุ๊บสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่าอันนี้
นั่นคืองานแต่ว่าถ้าเกิดส่วนตัวปุ๊บเนี่ย
ก็จะอย่างนี้ค่ะกระโปรงยาวใช่นิดหน่อย
แสดงว่าลงจากเวทีปุ๊บหนูก็ต้องรีบเปลี่ยนชุดเลย

ตอนไหนคะ น่าจะเป็นอัลบั้มชุดที่สาม

ก็อันนั้นจะพีคมาก

ในสถานที่ตอนคืนได้

เราก็เรียนหนังสือเสร็จปุ๊บ
พอตอนคืนปุ๊บทุกคืนนะคะประมาณ ประมาณ ไปโชว์
ตีหนึ่งถึงตีสามอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็แบบเฮ้ยงั้นไม่ต้องเรียนละถ้าเกิดเราจะทำงานได้ดีขนาดนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ตอนนั้นหลงหลงไหมคะไม่ได้หลงขนาดนั้นค่ะ แล้วแล้วหลงระเริงไหมหลงระเริงไหม
แต่ถามว่าหลงไหมหลงค่ะก็รู้สึกว่าก็ดี
มันมีทั้งกล้องมันมีทั้งเสียงทั้งแสงสีเสียงมันมีทั้งคนเฮฮา
ต้อนรับเราอย่างนี้ไม่ไม่หลงเหรอ เพราะว่ารู้สึกดีมากกว่าค่ะ
ไม่ได้ถึงหลงว่าอุ๊ยไม่อยากทำอะไรแล้วทำแต่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
แสดงว่าณวันนั้นสามสิบวันทำงานทุกวัน
เดือนหนึ่งหนูจะมีหยุดได้แค่แบบวันหนึ่งหรือสองวันเต็มที่เลยค่ะ

ไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทยนะคะมันดังไปถึงต่างประเทศ

ตอนนั้นหนูไปร้องเพลงที่ประเทศญี่ปุ่นบ่อยมากค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งคือทุกปีค่ะจะต้องได้ไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่น

ไปอยู่ตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่เกาหลีบ้าง แล้วก็จะมีพวกเนี่ยใกล้ๆค่ะ สิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปตลอด ค่ะอืม
ตอนนั้นเดินทางเรียกได้ว่าไม่ใช่เฉพาะคอนเสิร์ตอย่างที่แม่หมอแหม่มบอก ทั่วเอเชียเกือบเกือบจะเมืองใหญ่ๆของเอเชีย
ใช่ค่ะก็ไปแล้วก็ตอนนั้นบวกกับถ่ายละครด้วยค่ะเพราะถ่ายละครซ้อนกับร้องเพลงมาตลอด
หนูเลยถึงบอกว่าหนูหนูเหนื่อยมากเพราะหนูถ่ายละครชุดหนึ่งหนูก็ถ่ายละครชุดสองหนูก็ถ่ายละคร
แล้วละครก็ไปถ่ายที่เมืองนอกด้วยไปถ่ายที่เนปาลไปถ่ายที่เกาหลีไปนู่นไปนี่คือ
มันเลยไม่ได้หยุดเลยไงเพราะคือวันที่คุณจะได้พักคุณกลับไปทำอีกงานหนึ่ง
ใช่ค่ะ พอกลับมาคุณก็ต้องมาร้องเพลงไง ใช่ใช่ค่ะ
น้องมาดังสุดจริงอัลบั้มที่สอง แต่ช่วงนี้ท่านผู้ชมนะฮะราศีไหนในปีนี้มีเกณฑ์ดังเป็นพลุแตก ค่ะ
มีอยู่สองราศีที่น่าสนใจนะ คือราศีธนู นะโดนเขาด้วย โดนด้วยโดนด้วย และก็ราศีสิงห์
เพราะอันหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดๆคือโฟเป็นเสาหลักของที่บ้าน ต้อง ดูแลทุกคนในบ้าน ใช่ ค่ะ
ค่ะก็จริงๆ คุณพ่อทำงานอยู่คนเดียวนะคะคุณแม่เป็นแม่บ้าน
แล้วพอวันหนึ่งหนูทำงานได้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเงินเยอะพอที่ไม่ต้องมีใครทำงานเราก็ได้อะ เดี๋ยวเราทำเองอะไรเงี้ย อืม
เราก็รู้สึกว่าพักเถอะทุกวันนี้คือลูกเรียนจบทุกคนแล้ว
นั่นคือมันเหมือนเพราะว่าครอบครัวพ่อแม่ใช่
ก็รู้สึกว่าเป้าหมายสูงสุดคือต้องส่งลูกให้เรียนหนังสือให้จบ
พอจบกันปุ๊บแล้วก็แบบพอละไม่มีใครต้องใช้เงินอะไรอีกแล้ว
เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็ทำงานเองหมดแล้ว

นอกนั้นทำงานแล้วก็ใช้จ่าย
แต่ถ้าเกิดไม่พอที่บ้านพร้อม support อยู่แล้ว

เงินจากที่น้องไปเล่นละครเล่นหนัง
เหมือนหนูเป็นพี่คนโตนะคะ

มีพี่คนโตที่คอยจัดการชีวิตหนูทุกอย่างเหมือนกันค่ะ

คืออะไรก็ได้ที่อย่าให้พี่น้องเราด้อยกว่าคนอื่น
ถ้าเกิดสมมติเฮ้ยอยากได้ ไอโฟน
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาเงินไปเลยเอาไปซื้อ

ตัวเองเพิ่ง ไอโฟน ห้า ไปซื้อ ไอโฟน หกดิ

อย่าให้ขาดแต่ว่าไม่ใช่ว่าเหยอะ
ว่าอุ้ยฉันรวยน้องฉันเป็นดาราไม่เอาค่ะใช่
เป็นคนหนึ่งที่มีงานเยอะมาตลอดเลย

เพราะว่าก่อนจะได้ออกมาทำงานข้างนอกค่ะ

ค่ะเราก็จะไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกอะไรอย่างนี้

เพราะรู้สึกว่าการนั่งเครื่องบินนานเนี่ยมันเสียเวลามาก

ครั้งแรกที่ไปเลยนะคะไปเยอรมัน
แล้วเราอยู่ประมาณเกือบเดือนนึงค่ะ

คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันดีขนาดนี้เลยเหรอ
การที่เราไม่ต้องไม่ต้องหลอกไม่ต้องยิ้มตลอดเวลา
คืออยู่นู่นปุ๊บอยากจะทำอะไรก็ทำ

คิดว่ามันน่ารักเรียบร้อยนู่นนี่นั่น

ขำแบบรั่วหรือแบบพูดดังอย่างนี้เราทำไม่ได้ค่ะ
แล้วพอไปเมืองนอกปุ๊บเรารู้สึกว่าอิสระ อิสระ

คือทุกครั้งเมื่อมีโอกาสพจะหาเวลาไปเที่ยวค่ะ

เป็นข่าวใหญ่โตกันเลยนะฮะว่า

เป็นความรักแบบลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน

ไปรักกับผู้ชายที่มีสองเพศอยู่ในร่างเดียวกัน
หนูจะเจอเนื้อคู่หนูเมื่อไหร่บอกมาเลย เออ เจอเมื่อไหร่หนูจะได้แต่ง และไอ้ที่หนู

ไอ้ที่เขาอิงแอบแนบชิดไม่ใช่นะเว้ย